คุณผู้ชมค่ะดูคดีนี้กันหน่อยโหดจริงนะคะ
นายคนนี้เนี่ยเขาชาวบ้านบอกว่าเขาสติไม่ค่อยดี

เขาถูกยิงแบบแทบว่าพรุนนะคุณผู้ชม
อยู่ที่สาราริมทางที่พักเหมือนโดยสารรถประจำทาง
แล้วใครล่ะมายิงผู้ชายคนนี้
คนที่ถูกยิงนี่คือนายธีรวัตรนะคะเพชรเล็กหรือว่านายนุ
อายุสามสิบสองปีค่ะเป็นคนเจ็บค่ะเนี่ย
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลด่วนเลยค่ะ
สาราริมทางแห่งนี้อยู่ที่ริมถนนควนเกาะจันทร์ทุ่งปรือตำบลโคกยาง
ที่อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อวานนี้นี่เองนะคะ
ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุปรากฏว่าเห็นเลยค่ะว่านายเทรวัตเนี่ยถูกยิงหลายที่
ด้วยอาวุธปืนไหล่ขวาหนึ่งนัดต้นคอขวาหนึ่งนัดใต้รักแร้ขวาหนึ่งนัดต้นขาขวาหนึ่งนัด
ไหล่ซ้ายอีกนัดหนึ่งอะคุณรวมทั้งหมดห้านัดห้าจุดที่โดนนะคะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนแล้วก็ยังไปเจอมีรถมอเตอร์ไซคันนึงค่ะ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนก็เป็นของทางด้านของนายนุเองเนี่ย
จอดอยู่ตรงใต้ต้นไม้ข้างสาราที่รถมีขวดน้ำดื่ม
มีมีดปลอกผลไม้หนึ่งเล่มมีขวานหนึ่งเล่มข้างรถเนี่ยพบรอยเลือดกองใหญ่เลยนะคะ
และยังมีปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มม ตกกระจายอยู่รวม แปด ปลอก
แสดงว่าถูกยิงไปถึงแปดนัดแต่โดนเข้าตัวเขาเนี่ยห้านัดนะ
ชาวบ้านให้ข้อมูลแบบนี้ในนุน่ะคนเจ็บเป็นคนสติไม่ดี
ชอบมานอนพักที่ศาลาตรงนี้เป็นประจำแล้วก็ชอบมีเรื่องระรานหาเรื่องชาวบ้านเขาไปทั่ว
คาดว่าคนร้ายอาจจะอาศัยช่วงเวลามืดตอนที่ไฟดับ

แต่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
พอออกมาดูอ้าวนายนุนอนเจ็บอยู่แล้ว

คนร้ายอาจจะโกรธแค้นก็ได้ที่นายนุเนี่ยชอบไปอารวาสหาเรื่อง

เลยมาดักรอแล้วลงมือยิงค่ะ

ติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะครับ